มีเหตุพ่อฆ่าลูกชายตัวเองจนเสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าตอนแรกผู้เป็นพ่อก็ให้การปฏิเสธ
บอกว่ามีแก๊งยาเสพติดมันมาฆ่าลูกชาย
ท้ายที่สุดตำรวจเค้นสอบปากคำอย่างเข้มข้นเลยนะ
จนกระทั่งผู้เป็นพ่อเปิดปากรับสาภาพนะครับ
บอกว่าฆ่าลูกตัวเองสาเหตุจากการมีปากเสียงกัน
บันดาลโทษะคว้าไม้ฟาดลูกชายจนเสียชีวิตนะครับ
ช่วงสองทุ่มของวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสพเทิงได้รับแจ้งเหตุ
คนถูกฆ่าตายที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านภูเขาแก้ว
ตำบลเชียงเขี้ยนอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
ตำรวจก็เข้าตรวจสอบพร้อมกับแพทย์เวรนะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง
มีศพผู้เสียชีวิตอยู่บริเวณบนระเบียงบ้าน
ทราบชื่อก็คือนายพัชระอายุ สี่สิบสี่ ปี
สภาพศพนอนหงายไม่ใส่เสื้อนุ่งผ้าขนหนูสีเขียว
มีร่องรอยบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งบริเวณใบหน้าและศีรษะ

ส่วนในที่เกิดเหตุนะครับพบนายผลอายุหกสิบห้าปี
ซึ่งเป็นพ่อของผู้ตายในสภาพที่มือเปื้อนเลือด
โดยเขาได้อ้างบอกว่าเมื่อเวลาประมาณทุ่มหนึ่ง

พ่อได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงดังมาจากข้างนอกห้อง

เมื่อออกมาดูก็พบว่าลูกชายเนี่ย
ถูกไม้ตีถูกทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้ว
ผู้เป็นพ่อก็เลยไปเรียกเพื่อนบ้านแล้วก็ไปแจ้งตำรวจ

ลูกชายอาจจะถูกแก๊งยาบ้าฆ่า
เพราะขัดผลประโยชน์กัน

ผู้เป็นพ่อไม่ปักใจเชื่อนะครับ
เพราะว่าพ่อผู้ตายให้การวกวนมีพิรุษ

สุดท้ายรับสาภาพว่าเป็นผู้ฆ่าลูกจริงนะฮะ
สาเหตุจากก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาท

เพราะลูกชายไม่ทำการทำงาน
แถมยังมีพฤติกรรมเสพยาบ้า
แล้วก็นำเงินประกันชีวิตของภรรยาของเขา
หรือว่าแม่ของผู้ตายจำนวนห้าหมื่นบาท

ขณะที่ผู้เป็นพ่อนั่งอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้าน
ชายก็เดินขึ้นมาแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันระหว่างพ่อลูกลูกชายจะเข้ามาทำร้ายพ่อพ่อเลยคว้าไม้ยาวหนึ่งเมตรกระหน่ำตีไปที่ลูกชายหลายครั้ง
ลูกชายล้มลงแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ

แม้จะสอบปากคำอย่างเข้มข้นแล้วก็ตาม
แต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การทั้งหมดนะครับ
ซึ่งก็จะคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ต้องรอผลการชนะสูตรพลิก

ล่าสุดขณะนี้ตำรวจได้คุมตัวนายผลผู้เป็นพ่อ
และเป็นผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ